มันเป็นเรื่องของทุกคนนะคุณผู้ชมค่ะ
ถึงแม้ว่าการเลือกตั้งมันจะผ่านพ้นไปแล้ว
แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าหลายคนยังรออยู่
รอข้อสรุปใหญ่อยู่ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ

ก็มีสมาชิกในครอบครัวของคนในวงการบันเทิง

มีทั้งที่สอบผ่านมีทั้งที่สอบตกค่ะคุณผู้ชม
แต่ในวันนี้เราจะเล่าในมุมของกำลังใจดีจากหลังบ้าน
จะมีใครกันบ้างพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะ
ที่เห็นชัดๆเลยคือครอบครัวของเป้ยปานวาด
สามีของเธอลงสมัครสอสอพรรคพลังประชารัฐ
และในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง
เป้ยและลูกทั้งสองคนลงพื้นที่ตามติดสามีไปช่วยหาเสียง
เดือดร้อนแค่ไหนก็ยืนยันที่จะสู้ไปด้วยกัน
จะเห็นภาพที่เป้ยจูงมือลูกเดินตามถนนสวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้อง
หรือบางครั้งก็ถือโทรโคงประกาศขอกำลังใจจากพี่น้องคนไทย

และถึงแม้ว่าผลการเลือกตั้งที่ผ่านมา
สามีของเป้ยจะไม่ได้เข้าสภาในฐานะภรรยา
เป้ยบอกว่าได้เห็นความตั้งใจของสามี
เป็นประสบการณ์ที่ดีกับชีวิตมาก
ที่ผ่านมาเธอเองก็รับฟังความคิดเห็นจากพ่อแม่พี่น้องอย่างเข้าใจ
ขอบคุณทุกคนมากจริง
ด้านนางเอกรุ่นใหญ่อย่างกบสุวนันทีมหลังบ้านของบุ๊กนนุพร
ที่เป็นหนึ่งในรายชื่อของสอสอบัญชีรายชื่อจากภักดิ์เพื่อไทย
ที่ได้เก้าอี้ในสภาจากการเลือกตั้งครั้งนี้
กบเผยความในใจถึงสามีของเธอว่า

สมกับที่ได้รับคะแนนเสียงจากประชาชน
และยินดีที่สุดกับประชาธิปไตย
ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งนี้
ปิดท้ายที่นักแสดงสาวตายชุติมา
อดีตภรรยาของทิมพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
อย่างที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่อยู่ในสถานะ
พ่อและแม่ของลูกสาวมาสักระยะหนึ่งแล้ว

จะเห็นว่าสาวตายเธอยังเป็นแรง support

ทั้งการทำหน้าที่ช่วยดูแลลูกสาว
ในวันที่ฝ่ายชายต้องลงพื้นที่เดินสายหาเสียง

และล่าสุดเมื่อทิมพิธารั้งตำแหน่ง
ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย
สาวตายก็ได้โพสต์ร่วมแสดงความยินดี
และแชร์นโยบายของพรรคก้าวไกลด้วย
เช่นเดียวกับน้องพี่พิมลูกสาววัยเจ็ดขวบ
ก็ซัพพอร์ตคุณพ่อและพักของคุณพ่อ
คอสตูมน่ารักในวันเลือกตั้ง
เป็นชุดเรสลายส้มเป็นสีพักของคุณพ่อด้วยล่ะค่ะ

สนามการเมืองอาจจะดูดุเดือดร้อนแรง

ไม่ว่าผลจะออกมาแบบไหนในสนามเลือกตั้งครั้งนี้
แต่เห็นภาพแล้วอบอุ่นน่ารักกันทุกครอบครัวจริงค่ะ